เส้นใต้เมืองไทยวันนี้นะคะติดตามการวิเคราะห์จากคุณสุภาพคลี่ขจายนะคะ
จะมาวิเคราะห์ในเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้นะคะ
เพิ่งออกมาหยกเองนะคะวันอังคารนี้เองค่ะ
ก็คือการช่วยเหลือผู้ที่มีรายได้น้อยในเมืองนะคะ
รวมทั้งขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ หกสิบเก้า จังหวัด
แล้วก็ต้องมาลุ้นกันต่อนะคะสำหรับการประชุมคณะรัฐมนตรีว่า
กระทรวงการคลังจะมีการเสนอแพ็คเกจช่วยเหลือประชาชน
ด้วยการจับจ่ายใช้สอยช่วงปลายปีหรือเปล่า

ขอบคุณครับคุณดาวครับคุณกอล์ฟครับ

วันนี้ขอไปแตะเรื่องเศรษฐกิจหน่อย
เพราะว่าในภาวะที่เศรษฐกิจฝืดเนี่ย
หลายปีหลังเราจะเห็นว่ารัฐบาลจะใช้นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ
ให้เงินไปหมุนลงในระดับล่าง
แล้วส่วนใหญ่มักจะทำกันในช่วงนี้แหละครับ

รัฐบาลนี้ก็ทำด้วย
คนที่เป็นแฟนรายการขีดเส้นใต้บอก
ช่วยอธิบายหน่อยว่ามาตรการต่างๆที่ออกมานั้นคืออะไร

ไม่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ว่าตัวเองมีส่วนเกี่ยวข้อง

เอาเอาเรื่องแรกก่อนมาตรการช่วยเหลือเพิ่มรายได้
ให้กับผู้มีรายได้น้อย

ฉะนั้นวิธีการเพิ่มรายได้ก็คือว่า
จะใช้งบประมาณปีหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ย
ในวงเงิน หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท
เอางบเนี่ยใครบ้าง ที่จะได้รับ

เนี่ย จำนวนเท่าไหร่ดูตรงนี้
ผู้ที่ได้รับการช่วยเหลือ

อายุไม่ต่ำกว่าสิบแปดปี

นับถึงวันที่ สิบห้า สิงหา ห้าเก้า
ก็แปลว่า สิงหาที่ผ่านมาเนี่ย
แล้วคนที่จะได้เนี่ย หลักเกณฑ์ก็คือว่า ผู้ที่ไม่มีรายได้ หรือมีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปี
ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปีนะไม่ใช่ต่อเดือนนะ อันนี้รับไปเลย รายละ สามพัน บาท
เบื้องต้นเนี่ย ผู้ที่ จะได้รับ ในจำนวนนี้ผู้มีสิทธิ์เนี่ยจะได้รับประมาณสามล้าน หนึ่งแสนราย
ใช้เงินประมาณ เก้าพัน ล้านบาท นั่นนั่นพวกที่พวกที่ พวกที่ว่างงาน หรือไม่มีรายได้หรือรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปี
เอาทีนี้อีกขยักหนึ่ง พวกที่ดีขึ้นมาหน่อยก็คือ
รายได้ สามหมื่น บาทต่อปี แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปี
คือจาก สามหมื่น บาทต่อ หนึ่งแสน บาทต่อปีเนี่ย พวกนี้ถือว่าพอมีรายได้อยู่บ้างแล้วเอาไปคนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ในข่ายนี้ จะมีคนที่ ได้รับสิทธิ์อยู่สองล้านสามแสนลาย

ล้าน สาม สามพันสี่ร้อยล้านบาท แล้วเขาจะจ่ายเงินให้ยังไง
จะใช้วิธีการโอน โดยคอลโมเนี่ยมอบหมายให้ธนาคารเพื่อการเกษตร
หรือธกสเนี่ย กับธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทยเนี่ยอ้าว
ธนาคารเนี่ย ไปดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีผู้มีรายได้น้อย
ที่ได้ลงทะเบียนไว้ ตามโครงการไว้กับธนาคาร
เฉพาะคนที่ลงทะเบียนไว้แล้วเท่านั้นนะครับ
ถึงแม้ว่าท่านอยู่ในข่าย แต่ว่าท่านไม่ได้ลงทะเบียนไว้ ไม่ได้
อันนี้ก็เลยมีการวิเคราะห์กันเยอะว่าเอ๊ะไอ้การลงทะเบียนเนี่ย
ลงกันทั่วถึงไหมตอนนั้นเนี่ยวิธีการลงทะเบียน
เพราะมีคน ออกมาโวยเยอะว่า เขาก็อยู่ในหลักเกณฑ์นี้แหละที่ควรจะได้
แต่ว่าเวลาเปิดลงทะเบียนเนี่ยมันไม่ทั่วหรือยังไงก็ไม่รู้
เขาก็ไม่มีสิทธิ์ได้ ฉะนั้นก็จะมีสองประเภทนั้น
ว่างงานรายได้ไม่ถึงสามหมื่นเอาไปสามพัน
มีงานทำแล้วรายได้เกินสามหมื่นแต่ไม่เกินหนึ่งแสน
เอาไปครึ่งหนึ่ง พันห้า ธนาคารเขาจะโอนให้
ตามที่ ได้ลงทะเบียนไว้แต่อันนี้ไม่ไม่เกี่ยวกับเกษตรกรนะ
เกษตรกรที่ได้รายได้น้อยเนี่ยเขาเขาแยกออกมา
ไอ้ที่ช่วย สามพัน บาทเนี่ย เขาแยกออกมา
อันนี้หมายถึงคนทำงานทั่วไปเกษตรกรนั้นไม่อยู่ในข่ายนี้
แยกออกมาแล้ว ฉะนั้นประเด็นก็ก็คือว่า
การ การลงทะเบียนสำรวจลงทะเบียนเนี่ย
ครอบคลุมมากน้อยแค่ไหนนี่ก็อีกเรื่องหนึ่ง
ทีนี้โครงการที่สอง โครงการที่สองเนี่ย
เป็นข่าวพาดหัวหนังสือพิมพ์เช้าวันนี้
โครงการที่เรียกกันว่าช็อปช่วยชาติ
คลังแจกของขวัญปีใหม่ฟื้นมาตรการช็อปช่วยชาติเนี่ย
ข่าวนี้มาจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
คุณวิสุทธิ์ศรีสุพรรณ บอกนักข่าวว่าเนี่ย
ภายในสัปดาห์สองสัปดาห์นี้แหละ
กระทรวงคลังจะเสนอมาตรการของขวัญปีใหม่
เข้าสู่ที่ประชุมคอลโลมอ แล้วจะมีหลากหลายมาตรการ
เหตุผลก็อย่างที่บอกเมื่อครู่คือว่า
จะเป็นการกระตุ้นการใช้จ่ายในช่วงปลายปี
ถ้าจำได้ที่ผ่านมาเนี่ยมาตรการช็อปช่วยชาติ
ของปีกลายเนี่ยนำค่าใช้จ่ายการซื้อสินค้า
และบริการในช่วงเจ็ดวันก่อนสิ้นปีเนี่ย
แล้วนำมาลดหย่อนภาษีอันนี้เพื่อส่งเสริมให้คนไป
ได้เงินแล้วไปใช้กันในปลายปี เอามาลดหย่อนภาษีได้
ก็ทำให้บรรยากาศจับจ่ายใช้สอยคึกคัก
รัฐก็ ก็ขาดรายได้ไม่ต้องคืนภาษีให้ประชาชน
แต่ว่ารัฐจะได้ภาษีมูลค่าเพิ่มกลับมา
เท่ากับว่า อ้าวรัฐก็ไม่ได้ไม่เสียอะไรแต่ว่า บรรยากาศการจับจ่ายใช้สอยมันจะคึกคักขึ้น
แต่ปีนี้เนี่ย ปีนี้จะนำมาตรการนี้มาใช้
เพราะว่าเศรษฐกิจมันยังทรงอยู่
แล้วที่จะใช้ปีนี้เนี่ยนี่ฟังตรงนี้
การช็อปช่วยชาติปีที่ผ่านมาเนี่ยทำให้ประชาชนนำค่าใช้จ่าย
จากการซื้อสินค้าและบริการไม่เกินวงเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
มาลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา โดยกำหนดเวลาไว้เจ็ดวัน
ปีกายนะคือวันที่ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ดธันวาห้าแปด
แต่ปีนี้ มีแนวคิดว่า เพิ่มระยะเวลา ให้มากขึ้นกว่าเดิม
ปีกลายเจ็ดวัน ปีนี้เอาสัก สิบห้าวันหรือสามสิบวันเป็นไงเพิ่มเวลาไปหน่อย
แล้วจะมีแนวความคิดที่จะขยายเวลาลดหย่อนภาษีท่องเที่ยวออกไปอีกปีหนึ่ง
ให้บุคคลธรรมดานำค่าใช้จ่ายที่ที่พักโรงแรมราคาแพ็กเกจทัวร์หรือท่องเที่ยว
ในวงเงินไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทมาหักลดหย่อนภาษี
อันนี้ก็ส่งเสริมให้ไปเที่ยวกัน ไปเที่ยวกันโรงแรมจะได้มีค่าจะได้มีรายได้ค่า
ร้านอาหารการกินภาคขนส่งบริการทั้งหลายจะได้มีรายได้ก็ส่งเสริมให้คนไปเที่ยวกัน
ทั้งหมดเนี่ย จะเป็นมาตรการ ที่ออกมา เพื่อที่จะ กระตุ้นเศรษฐกิจ
ให้คนไปช็อป ให้คนไปเที่ยวให้คนไปกิน ให้คนไปใช้จ่าย
เศรษฐกิจจะได้หมุน เศรษฐกิจจะได้หมุนก็เป็นนโยบายอย่างนี้มา หลายรัฐบาลแล้วนะครับ
แต่ว่าจะต่างกันนิดเดียวเท่านั้นก็คือว่า รัฐบาลเก่าเนี่ย ถูกหาว่า เอาโครงการเหล่านี้เป็นประชานิยม
เอาเงินไปแจกจ่ายประชาชน ไม่ถูกหลัก เสียระเบียบวินัยการคลัง ก็ก็ถูกหาว่า ไปทำประชานิยม
รัฐบาลนี้ก็บอกเขาไม่ชอบเขาไม่เอาประชานิยมแต่เขาเรียกประชารัฐ
คนที่ไม่รู้อะไรก็บอกว่าก็พอกันล่ะมันต่างกันตรงไหนประชานิยมกับประชารัฐ
แต่ว่าต่างกันตรงเรียกชื่อเพราะว่ารัฐบาลนี้เขาไม่ชอบนโยบายประชานิยม
ฉะนั้นอย่าไปเรียกว่ารัฐบาลนี้ใช้นโยบายประชามิตรนิยมไม่ได้ให้ใช้นโยบายประชารัฐ
อันนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกครับก็เป็นวัฒกรรมตอบโต้กันทางการเมือง
อย่างเช่นยกตัวอย่าง โครงการเรื่องข้าวเนี่ย
รัฐบาลคราวที่แล้ว นโยบายจำนำข้าว ก็เป็นเรื่องกันอยู่นี่
รัฐบาลนี้เมื่อสองอาทิตย์เนี่ยออกมาว่าเป็นนโยบาย จำนำ ยุ้งฉาง
จำนำยุ้งฉาง คนก็บอกว่าก็จำนำเหมือนกัน
ฉะนั้นรัฐบาลเปลี่ยนใหม่ไม่เอา ให้เรียกว่าโครงการพยุงราคาข้าว
เรียกว่าพยุงราคาข้าว คือ เป็นโครงการชะลอการขาย
อย่าเพิ่งขายรัฐบาลก่อนโน้นให้จำนำรัฐบาลนี้เอาไว้ก่อน
เอามาฝากไว้อย่าเพิ่งขายเอาเงินไป
คนก็บอกว่าไม่รู้ว่าต่างกันตรงไหนแต่ว่าเอาละ ชื่อเรียกต่างกัน
พฤติกรรมใกล้เคียงกันเพื่อจะหลีกหนีคำว่าประชานิยม
โครงการที่เอาเงินไปช่วยประชาชน อย่างที่ว่าเมื่อสักครู่เนี่ย
เขาห้ามเรียกว่าประชานิยมให้เรียกว่า ช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อย
ฉะนั้นก็เรียกตามเข้าไปกันแล้วกัน แต่ว่าสุดท้ายขึ้นมาก็ก็คือว่า
ลักษณะแบบเดียวกันแต่ในทางการเมืองเนี่ย เรื่องการเรียกชื่อ
ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่า คณะที่มาใหม่
เขาตำหนิคณะที่จากไปคราวที่แล้วว่าไปใช้นโยบายประชานิยม
ฉะนั้นพอเขาทำมั่งและทำเหมือนเหมือนกันเขาก็บอกว่าอย่ามาเรียกให้เหมือนกันนะ
ต้องเปลี่ยนชื่อนี่ก็คือ ขีดเส้นใต้ของวันนี้
ที่ดรโกลงดรโกลงก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์นิดหน่อยว่าแหมช่วย สามพัน หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยเหมือนเอายาหม่องไปทา
แต่เอาเถอะก็ยังดียังทำให้เศรษฐกิจไหล
แล้วก็เรื่องของการประชานิยมกับประชารัฐ อยากจะปิดท้ายว่า
คนโบราณเขามีอยู่คำหนึ่ง เกลียดปลาไหลกินน้ำแกง ไม่ชอบปลาไหล
แต่ว่าถ้าแกงขึ้นมากินน้ำแกงได้นี่คือขีดเส้นใต้ของวันนี้ครับ
ค่ะเคยอ่านเจอการ์ตูนในหนังสือพิมพ์นะคะเป็นการ์ตูนล้อเลียนการเมืองบางเล่มนะคะ
บอกว่าใครที่ไม่ได้เป็นรัฐบาลไม่รู้หรอกทำไมถึงเลือกใช้มาตรการแบบนี้
คำว่าประชารัฐประชานิยมอะไรก็ตามเนี่ยก็ต้องใช้เหมือนกัน
ต้องใช้เหมือนกัน เอาละครับขอบคุณครับ ค่ะ